ที่หาดใหญ่สงขลาครับมีภาพจากกล้องวงจรปิด
จับเหตุการณ์ที่หนุ่มวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนหนึ่งถูกรุมทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส
เนี่ยฮะกลางวันแสกเหมือนกัน ไล่กันแบบโอ้โหไม่เกรงกลัวอะไรเลยนะครับ
บันทึกภาพเหตุการณ์นี้นะครับขณะวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งถูกชายที่สวมเสื้อหม้อห้อม
แล้วก็ชายสวมเสื้อสีฟ้าอีกคนหนึ่งถือท่อนเหล็กกระหน่ำรุมตีแบบไม่ยั้งเลยนะครับ
หนุ่มวินจอยอก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอดอย่างทุลักทุเลชายเสื้อหม้อห้อมนี้ไม่หยุดนะครับ
วิ่งไล่ตามไปทุบตีทำร้ายเขาชายเสื้อฟ้าก็ขี่จักรยานยนต์ตามไปรุมตีซ้ำอีกทีหนึ่ง
หนุ่มวินมอเตอร์ไซค์คนนี้ก็ล้มกลิ้งไม่เป็นท่าเลยนะฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นเห็นเหตุการณ์ก็ตกใจ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไประงับเหตุ
กลัวจะถูกลุกหลงไปด้วยเพราะว่าพวกนี้มีอาวุธนะครับ
หนุ่มวินจักรยานยนต์คนนี้นะครับ ชื่อว่านายพงศ์ถูกตีจนแขนหักซี่โครงหักแล้วก็หัวแตก
นี่ฮะเห็นไหมฮะหนักเลยนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบไปแล้วนะครับทราบว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคม
บริเวณหน้าร้านขายของชำในซอยทุ่งรีตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ล่าสุดทางคดีมีรายงานว่าตำรวจสภคลองหง สพคหงนะครับ
บอกว่าหนุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างไปแจ้งความขอให้ตำรวจช่วยจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วนะครับ
ชายคนที่สวมเสื้อหม้อห้อมรู้ตัวแล้วชื่อว่านายวายุลินสา
เป็นชาวจังหวัดบึงกาลตำรวจออกหมายเรียกมาแล้วให้มารับทราบข้อกล่าวหา
ในที่สุดวันนี้นายวายุก็เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
โดยสารภาพว่าทำร้ายเขาจริงแล้วก็ตั้งใจไปทำร้ายเลยล่ะ
อ้างว่านุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้ไปขี่รถปาดหน้าเขา
เขาก็โมโห ก็ไปตามชายเสื้อฟ้าอีกคนนึงมาช่วยกันทำร้าย
โดยชายคนที่สองที่ก่อเหตุเนี่ยมีภรรยาที่เป็นพี่เป็นน้องกัน
เช่าบ้านพักอยู่ด้วยกันที่จังหวัดสงขลา
เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาทั้งสองคนนะข้อหาพยายามฆ่า
เดี๋ยวจะเรียกนายวายุกับหนุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างมาสอบปากคำอีกครั้งวันพรุ่งนี้
ส่วนผู้ชายเสื้อฟ้าที่ร่วมก่อเหตุตอนนี้ยังไม่มาพบตำรวจ
นี่ต่างถิ่นนะมาทำงานที่นี่ อ่ายังก่อเหตุซะ นะคะ